อย่างข่าวนี้ระทึกอย่างกับภาพยนตร์
ทำไมนึกเนื้อเรื่องนะมีตำรวจกำลังจะพาครอบครัวไปกินข้าว
แล้วปรากฏว่านะครับมีชายคุ้มคลั่งถือมีดไล่ไล่ไล่ไล่ขู่คนอยู่

มันเหมือนกับอย่างในหนังเลยไปดูฮะ

นั่งลง ไม้งามอะไม้งาม ใจเย็น เขามาช่วยเขามาช่วย ใจเย็นใจ

ในเสียงที่เขาบอกว่าเนี่ยที่แกเข้าไปคนเดียวเนี่ย
ก็คือตำรวจคนที่จะพาครอบครัวไปกินข้าว

สมกับเป็นชาตินักรบคุณผู้ชม
จะทำร้ายชาวบ้านอยู่ในเมืองทองนั่นแหละเวลานั้น จ่าสิบตำรวจชาตินักรบสุคนธวัฒน์
อ๋อเขาชื่อนี้เลย ชื่อนี้เลยโอ้โห พ่อช่างตั้ง ท่านเป็นผู้บังคับหมู่กลุ่มงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์
พาครอบครัวจะไปกินข้าวกันอ้าวนะมาเผชิญเหตุซะก่อนครับก็รีบเข้าไประงับเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับบ่ายโมงได้นายรัชตะหรือว่านกวิมลธนกิจอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
คนที่สวมเสื้อสีขาวด้วยนะที่คลั่งอยู่น่ะเป็นรอปภนะแต่คลั่งนะ
เป็นรอปภประจำอาคารอิมแพคเมืองทองธานีครับ
ยืนตะโกนโหกเวกโวยวายอยู่แล้วถือมีดอยู่ในมือใช่ไหมนะครับ
ขู่ขู่ขอข้าวจากชาวบ้านแล้วก็ร้านค้าแถวนั้นเป็นคอนโด ซี แปด เมืองทองธานี
จนสุดท้ายก็นำตัวส่งโรงพัก
ขณะที่จ่าชาตินักรบไม่ได้กินข้าวแล้วล่ะวันนี้

มือนะนิ้วโป้งมือ
โดนมีดบาดไงเพราะ ไอ้รปภนั้นถือมีดอยู่ไง แล้วก็มีอาการเคล็ดขัดยอกตามร่างกาย อ๋อ
คงคงปล้ำอะปล้ำจังหวะปล้ำกันอะ
นอกจากนี้นะยังมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจากการถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายอีกด้วย
โอ้โหเหตุความเหตุความดีความชอบครั้งนี้ก็ต้องยกให้กับจ่าชาตินักรบและพลเมืองดีทั้งหมดนะครับ

จังหวะเขาสนุกกับคอนเสิร์ตอยู่แล้วถือมีดเข้าไปไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น

นกไปตรวจปัสสาวะหน่อย

นี่แหละเป็นสาเหตุที่ให้หลอนและคุ้มข้าง
จึงแจ้งก็หาเสพยาเสพติดคุมตัวไปดำเนินคดี
สองข่าวนี้ต่อเนื่องจากรายการที่แล้ว
จะบวชพระตรวจฉี่ดีไหม
จะเป็นรอบพอตรวจฉี่ดีไหม
นะก่อนจะบรรจุเข้าทำงานเนี่ยค่ะเออ